ชาวบ้านที่ซอยเจริญนครเขาร้องมากับรายการรถปลดทุกข์ของทางไทยรัฐทีวีบอกว่าโอ้โหโจรมันชุมเหลือเกิน
ในบ้านก็ถูกขโมยของรถจอดไว้หน้าบ้านก็เอาไปด้วยเหมือนกัน
ก็เลยร้องมาอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการช่วยจับโจรให้หน่อยนะครับ
ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่
ชาวบ้านส่งภาพนี้มาให้เราเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ชายคนนี้สะพายกระเป๋าเดินเข้ามาในซอยซอยตรอกตุ๊กตาชุมชนวนาวัน
สักประมาณตีสองสิบห้าเดินดูลาดเหลาห้านาทีวนไปวนมาแบบนี้
สุดท้ายตัดสินใจขโมยนี่รถจักรยานยนต์คันนี้ไป
จอดอยู่หน้าบ้านมีรถเก๋งจอดขวางอยู่คันหนึ่ง
เขาใช้เวลาในการขโมยเพียงสามนาทีก็สามารถขโมยไปได้
เหตุการณ์มันเกิดแปดธันวาคมที่ผ่านมาครับลูกบ้านในชุมชนก็เลยนำคลิปเนี้ย
ส่งมาให้ทางเพจรายการรถปลดทุกข์ของเราพร้อมบอกว่า
อยากให้รายการรถปลดทุกข์ช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อยเตือนภัยสังคมหน่อยเถอะ
แล้วก็ให้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่ากลัวคนร้ายย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครับ
ทีนี้ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเราก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนี่
คุณสิรินทิพย์ครีบเขียวนะครับไปเจอลูกบ้าน
ซึ่งก็บอกตรงกันว่าเพิ่งจะเกิดเหตุเพิ่งจะถูกขโมยรถจักรยานยนต์ไป
หลังจากที่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มานานหลายปีแล้ว

ร้อยตรีขวัญฮาไทยชนสุขเป็นประธานชุมชนวนาวัน
เล่าให้ฟังบอกว่าอดีตนะฮะ
บริเวณนี้เคยมีคนร้ายมาขโมยของบ่อยจริง

จนกระทั่งแปดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย

ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิด
แล้วน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามานะครับ
เหตุการณ์ที่ว่าใครก็ไม่คิดว่า

คนพัดถิ่นเราไม่รู้ไงพวกนี้
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเขาเป็นมืออาชีพขึ้นมาเนี่ย

แล้วมาเห็นช่องทางซึ่งเป็นมีอาชีพอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย

ผมไปเขาย้ายขับมาไลน์ไปส่ง
ไลน์ไปบอกแล้วก็เพิ่งรู้

เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาน
เนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะกำลังเร่งติดตามคนร้ายดำเนินคดีอยู่อีกทั้งทุกๆวันเนี่ย
แบ่งตำรวจสายตรวจออกไปลาดตะเวนอยู่แล้วในหมู่บ้านในชุมชน
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการก่ออาชญากรรม
ก็จะมีการเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยและก็ทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชน
แต่ว่าภาพก็ชัดนะเป็นพฤติกรรมที่โอ้โหชัดเจน
นะครับ ค่ะหน้าตาก็ถึงแม้จะมืดแต่ก็ยังพอเห็นหน้าอยู่นะคะว่าหน้าตาเป็นแบบไหน